คุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะเล่าข่าวต่อไปนี้มีคำถามมาถามคุณผู้ชมค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีคนตะโกนบอกว่ามีระเบิดอยู่ในรถ
คุณจะทำยังไงแล้วคุณจะทำยังไง

วิ่งหนีสิทุกคนก็วิ่งหนีกันหมดเลยนะคะ
แล้วจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยวุ่นกันทั้งจังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ตะโกนบอกว่าในรถมีระเบิด

กลางวันแสกแบบนี้เนี่ยค่ะ
ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยก็คือตำรวจโรงพักสำรงเหนือ
มีการรับแจ้งมาบอกว่ามีรถยนต์คันนี้ประสบอุบัติเหตุ

ซึ่งเป็นทางลงด่านทางด่วนเทพารักษ์
ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรประการ
คนขับตะโกนบอกว่าในรถมีระเบิด
แล้วก็ตำรวจของสมุทรปราการให้มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุแบบนี้นะคะ

ทะเบียนสองกไก่ยหญิงเจ็ดสามสามเจ็ดจอดอยู่
ส่วนคนขับก็คือนายปียพงศ์อ่ำพิมพ์อายุยี่สิบเก้าปี
หลบอยู่ในป่าย่าข้างทางค่ะ
ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวมาสอบปากคำนะคะ

เพราะว่าตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนไปถ่ายภาพ
ไปตรวจสอบค่ะใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายที่พ่อหนุ่มคนนี้ก็คือนายปียพงศ์ตะโกนบอกว่าในรถมีระเบิดอะ
มันไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีระเบิดนะคะ
สุดท้ายก็เลยมีการประกาศยกเลิกภารกิจการค้นหาระเบิด
ด่านเก็บเงินเทพารักษ์สามแล้วก็คนเป็นคนที่ไปเห็นเหตุการณ์คนแรก
เล่าบอกว่าเห็นนายปียพงศ์อยู่ในอาการตื่นตระหนก
แล้วก็บอกว่าอย่าเข้าใกล้รถผมมีคนเอาระเบิดมาวางไว้ในรถ

แล้วก็ยังบอกด้วยว่าสงสัยผมจะโดนคุณใส่เข้าแล้ว

เนี่ยคุณ นี่ยังไม่แน่ใจตัวเอง
รอปภก็งงค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
รอปภตัดสินใจโทรไปแจ้งตำรวจนะคะ
ส่วนเจ้าตัวนายปียพงศ์วิ่งหลบหนีไปในป่าย่าข้างทาง
ตำรวจลงพื้นที่เลยค่ะมาตรวจสอบ

สุดท้ายรู้แล้วว่าไปโดนอะไรมาถึงได้คลั่งได้หลอนขนาดนี้นะคะ
ตัวไหนมาเจ้าตัวเนี่ยสารภาพบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ไปเสพยาอีมาด้วยนี่ไงโดนตัวนี้แหละค่ะมา
หลังจากนั้นก็ขับรถกลับมาง้อแฟนที่สมุทรปราการ
กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นี้ก็คืออุบัติเหตุนี้ขึ้น
เจ้าตัวเชื่อว่าหลอนเพราะฤทธิ์ยาเสพติด